สีสันข่าวเช้าครับ

ไปโรงเรียนที่ไหนนะครับจะพาไปดูนะครับ

เป็นผู้สูงวัยที่จังหวัดยะโสธรจะเป็นอย่างไรนั้น
เชิญชมได้เลยครับ
ตื่นนอนตอนเช้าดูข่าวเช้าไทยรัฐ
แล้วก็รีบไปโรงเรียนปั่นปั่นปั่น

คุณยายท่านนี้บอกว่าจะรีบไปสอบปลายภาค
โรงเรียนผู้สูงอายุจบปฐมปีที่หก
หลังจากจบปฐมปีที่สี่มานับ
สิบปี สุดยอดครับคุณยาย ไม่แก่เกินเรียนจริงๆ

สองน้องหมาพันโกเดน

เมื่อโยนหินลงไปเจ้าน้องหมาจะดับลงไป

สั่งมาเถอะครับพวกผมทำได้อยู่แล้ว

อ้วนและพี่ผอมเจอกันเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่อง
อยากโชว์บอดี้แล้วก็เต้นแบบนี้
ดูสิครับพี่ผอมจะเต้นไหวไหมเนี่ย
ส่วนพี่อ้วนบอกว่าสบาย
สบาย สวัสดียามเช้า
เจ้าเต่าน้อยสุดสวย ตื่นยังน้อ

คนนี้ นี่แหละครับคุณพี่อย่าลี่เล่นกับเต่าแบบนี้นะถ้าแถวบ้านผมฟ้าไม่ร้องเต่าไม่ยอมปล่อยเลยล่ะครับ
เป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดี